สวัสดีครับ ครับ ให้เยอะครับ ข้าวใส่ไข่ สดใหม่
ไม่เสียงอุ้ยทำไมเป็นไง อืม เออเนาะ มดดำเหรอ
มิครอนหรือเปล่า โอมิครอนไม่ตรวจทั้งวันแล้วเธอตรวจวันละสองรอบเธอ
ตรวจกันตลอดเนอะวันนี้ไปไปถ่ายรายการที่ร้านพี่ปังมา
พี่ปามบอกว่าเดี๋ยวนี้เวลาจะเข้าร้านอาหารเขานี่คือเขาจับตรวจทุกคน
หมายถึงว่าลูกค้าที่ไปทานที่ร้านเนี่ย
คือคุณจะตรวจจากที่อื่นมาหรือเปล่าไม่รู้แต่ไปถึงหน้าร้าน
เขาจะมีบริการตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้าร้านสี่สิบบาท แล้วเธอมูเต
แล้วก็ตรวจไป พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย อะไรบนหัวหล่อนบ้างน่ะ
นางกวักเอ่ย สาลิกงสาลิกาอะไรเต็มไปหมดเธอ ทำไมอะ
ตอนนี้มันซีซั่นห้านะโอมิคอนลงเนี่ยมีแต่คนบอกว่า
ใช่ ทุกคนก็ถามบอกว่ารอดกันมาตลอด ต้องรอดจนถึง ฉันไม่รอดซีซั่นนี้ โดยเฉพาะ
เทยไม่ค่อยติดนะอืมเขาบอกกระเทยตอนนี้ติดกันเยอะ
ใช่เขาบอกว่าตอนนี้เป้าหมายของโอมิคอนคือเอ่อ

เขาก็พูดถูกอย่างหนึ่ง เพราะอะไรอะ ไม่รู้

เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งต้องอะไรรู้ไหม

เพราะการมูเตลูน่ะมันคือการรวมกลุ่ม

เพราะฉะนั้นกระเทยกับมูเตรลูเป็นของคู่กันหยุดสักนิด

ไม่รายการคุณต้องเลิกไปก่อนเลย เหรอ

เพราะถ้าเกิดคุณทางคนก็ยิ่งไปมูเตรลูต่อไง

คุณต้องหยุด ก็คุณแม่ว่าจะหยุดสิบสี่วันแล้วเขาว่าไงล่ะ
ฮะ ก็ถามสิฉันบอกตอนแรก
ตัดสินใจว่าโอเคฉันจะยอมติดโควิดไปแล้ว

แล้วก็แบบว่าเออยอมติดแล้วทุกคนที่อยู่รอบตัวฉันติดให้หมดเลย

เราจะไปรู้ได้ไงว่าเราจะเป็นเดลต้าหรือโอมิ

นั่นแหละเขามาพูดอย่างนี้สักพักคนโทรมาด่าฉัน

แต่ฉันก็โอเคเขาก็โทรมาด่าฉันไงนึกออกปะ

ไม่ได้ไม่ได้เราก็ต้องหยุดคิดแบบนั้นตอนนี้ตอนนี้สิ่งที่สำคัญอย่าติดดีกว่า บอกว่าเขามี
แต่ให้เตือนว่าต้องใส่หน้ากากอนามัยเตรียมเจลแอลกอฮอล์อย่าแบบ
อย่างตอนนี้เนี่ยแหละค่ะมีฟูโรน่ามาอีกอัน

ฟูโรน่าคือหมายถึงว่าคุณเป็นโควิดด้วยแล้วบวกกับไข้หวัดใหญ่

ได้เป็นเชื้อแต่ว่าถ้าเกิดมันดันมาเป็นคู่กันพร้อมกันเนี่ยนึกออกไหมคะพี่
ดังนั้นเราต้องป้องกันตัวเองเมืองไทยยังตอนนี้

ที่สเปนกับที่อะไร อิสราเอล ที่อิสราเอล
ใช่ดังนั้นก็ป้องกันตัวเองเถอะ

คุณหมอพยาบาลก็จะได้ไม่ต้องทำงานหนัก

ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้

แต่เสียชีวิตอยู่สิบกว่า เสียชีวิตสิบเก้ารายค่ะก็ต้องดูกันต่อไป
ซึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้ว่าวันนี้สอบคอชุดใหญ่จะ

ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเขามีเปิดเผยออกมาหลังจากการประชุมบอกว่าที่ประชุมสบคเห็นชอบให้ work from
ค่ะ ขยายระยะเวลาออกไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม รวมไปถึงมีการปรับระดับพื้นที่สี
ของจังหวัดต่างไม่มีแดงเข้มกับแดงเหมือนเดิม
ตอนนี้เป็นสีส้มสีส้มเนี่ยค่ะจากสามสิบเก้าจังหวัดเป็นหกสิบเก้าจังหวัด
มีผลตั้งแต่เก้ามกราคมนี้เป็นต้นไปนะคะส่วนพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว
ยังคงมีอยู่แปดจังหวัดเหมือนเดิมอันนี้เป็นสีฟ้า
ก็จะมีกรุงเทพมหานครกาญจนบุรีกระบี่ชนบุรีนนทบุรี
ปฐุมธานีพังงาแล้วก็ภูเก็ตค่ะซึ่งแปดจังหวัดนี้
สามารถบริโภคสุราในร้านอาหารได้นะคะไม่เกินยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ก็คือสามทุ่มห้ามเกินนี้แล้วก็ต้องเป็นร้านอาหารที่ผ่านชาพลัส
หรือว่าไทย Stop โควิด ทู พลัส เท่านั้น ขณะที่อีกเรื่องนึง
เรื่องของสถานบันเทิงล่ะก็คือสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้าย
สถานบริการสถานบันเทิงผับบาคาราโอเกะ ให้เปิดในรูปแบบของร้านอาหารนะคะ
ใช้คำนี้นะรูปแบบของร้านอาหาร โดยจะต้องได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด
หรือกรุงเทพมหานครก่อนวันที่สิบห้ามกราคมแล้วก็จะเริ่มให้เปิดได้เนี่ยคือสิบหกมกราคมนะคะ
ซึ่งทีนี้ต้องบอกว่าร้านอาหารผู้ประกอบการต่างก็ต้องปรับสภาพร้านด้วย
สภาพแวดล้อมในร้านอาหารระบบระบายอากาศพนักงานนี้ต้องได้รับการฉีดวัคซีนร้อยเปอร์เซ็นต์
ความพร้อมเพื่อที่จะมีการเปิดดำเนินการในวันที่สิบหกมกราคม
ทั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นเรื่องของสถานบันเทิงที่จะเปิดดำเนินการต้องเคร่งคัดจริงนะคะ
หากไม่มีการระบาดคุณเปิดต่อไปได้แต่เมื่อไหร่ที่มีการระบาดปุ๊บ
ปิดนะคะก็จะโดนสั่งปิดเหมือนเดิมนั่นแหละ
ดังนั้นตอนนี้อย่างที่บอกการระบาดเข้าสู่การระบาดระลอกใหม่ระลอกที่ห้าแล้ว
ก็มีการปรับระดับจากระดับที่สามตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็นระดับที่สี่
หลายคนก็ถามแหละว่าเอาอย่างนั้นเครื่องบินรถสาธารณะการเดินทางข้ามจังหวัด
เรายังทำกันได้ไหมจริงเขาบอกว่ายังทำได้
แต่พยายามขอความร่วมมือถ้าเกิดว่าคุณไม่จำเป็นก็หลีกเลี่ยงการทำนะคะ
การเดินทางข้ามจังหวัดหรืออะไรแบบอย่างนี้ ไม่มีการล็อกดาวน์นะคะที่บอกมา
ไม่ห้ามการเดินทางข้ามจังหวัดแต่ขอความร่วมมืออย่างที่บอกไปในช่วงเวลานี้ที่ไม่จำเป็น
มีการยกเลิกด้วยนะคะเรื่องของการเข้าประเทศไทยอะค่ะ
ก่อนหน้านี้มีกลุ่มเสี่ยงที่เป็นประเทศในแอฟริกาใต้ถูกไหมคะ
ประเทศด้วยกันก่อนหน้านี้ห้ามเดินทางเข้าประเทศไทยตอนนี้
สามารถเดินทางเข้ามาได้เหมือนประเทศอื่นนะคะ
แต่ว่าต้องเป็นไปตามแนวทางที่กำหนดแต่ละรูปแบบก็จะมีผลตั้งแต่ สิบเอ็ด มกราคม

ถ้าใครไม่เดินทางผ่านเข้ามาในภายในวันที่สิบห้ามกราคมเข้าไม่ได้แล้ว
อันนี้ยังไม่ได้มีคำชี้แจงออกมาแบบชัดเจนว่าจะเป็นยังไง

คนหนึ่งเขาก็พูดว่าเฮ้ยแล้วเศรษฐกิจจะเป็นยังไง
เพราะว่าจะมีการยกเลิกถูกต้องไหมฮะ
มีการยกเลิกการกักตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ว่าสำหรับคนที่เดินทางเข้ามาเนี่ยยังแบบว่า

รุมอร่วยให้คนที่เดินทางเข้ามาแต่ก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการต่าง
ทีนี้หลายคนก็ถามเรื่องของโรงเรียนล่ะ
อืมทางผู้ว่าอัศวินขวัญเมือง
ท่านก็มีการบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้มันค่อนข้างระบาดเยอะ
ดังนั้นก็เลยมีการปรับรูปแบบการเรียนการสอนนะคะ
จากปกติที่เป็นออนไซต์เป็นรูปแบบการเรียนการสอน
ออนไลน์ตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงสิบหกมกราคม
อันนี้เป็นสำนักการศึกษาของกรุงเทพมหานครนะคะ
ในระดับชั้นมัธยมศึกษาสังกัดด้วย
ต้องอยู่ในสังกัดของที่เขากำหนดออกมา

ขอกลับไปเรียน เหมือนเดิม ออนไลน์กันก่อนช่วงนี้นะคะ เจ็ดถึงสิบหก มกรา
อกจากนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับเด็ก
เป็นวัคซีนไฟเซอร์ให้กับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษากลุ่มเด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป
ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะมีอยู่จำนวน หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด คน
อันนี้เนี่ยจะฉีดกันในเดือนมกราคมส่วนเด็กที่อายุห้าถึงสิบเอ็ดปีล่ะ
กลุ่มนี้ก็จะฉีดกันในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
โดยให้สำนักอนามัยดำเนินการตามแนวทางที่ออยมีการอนุมัติไป
สำหรับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์กับเด็กที่อายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี

หรือว่าคิดเป็นหนึ่งในสามของจำนวนที่ฉีดในกลุ่มเด็กอายุสิบสองปีขึ้นไป
แล้วก็มีการเว้นระยะห่างคือยี่สิบเอ็ดวันจากเข็มที่หนึ่ง

ซึ่งการฉีดวัคซีนให้กับเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองปีเนี่ยค่ะ
จะต้องเป็นไปตามความสมัครใจของเด็กแล้วผู้ปกครองให้การยินยอม
เธอเธอเธอร้องอื้อหืออื้อหือทำไมเธอ
พอเห็นเข็มจิ้มลงไปใช่ไหมคะ ลงไปแล้วมันแบบ มันโอ้โห หนุ่ม หนุ่ม
เวลามันอยู่บนหน้ามันจิ้มโบท็อกอะ
มันทั้งหมดหกสิบเจ็ดสิบครั้งนะมันไม่ใช่ครั้งเดียวนะ
หรือมันนิดเดียวไหมอันนั้นอันนี้ลงไปลึก
คุณไม่เห็นหน้าตอนที่ฉีดไง

ถึงเวลาที่เราไปจิ้มแบบโบท็อกไม่ให้เหี่ยวไม่ให้ย่นอะ
เขาก็จิ้มจิ้มจิ้มจิ้มจิ้มจิ้มรอบหน้า
ผมเข้าใจไงชอบ

แทงข้างหลังคนมาแทงข้างหลังยังไม่เวิร์ค

เมอย่าติดเชื้ออมหิตของนางเข้าไป
คอนเซ็ปต์ของเธออยู่มาเกือบยี่สิบปีมันเป็นผู้หญิงจิตใจดี
หนูไม่จำเป็นจะต้องเอาความอมหิตของเขาเข้าไปลูก
โอเคไม่เป็นห่วงพี่ไม่อยากให้ใครมาทำอะไร

ซึ่งวันนี้ที่เกาะช้าง

ตรวจมาแล้วเป็นติดโควิดหนีออกหมดเลยจึงตามตัวไม่ได้

อันนี้คือหกคนฮะที่เกาะช้างวันนี้เขาบอกเลยว่ามาเที่ยวในอำเภอกเกาะช้าง
มกราไปตรวจโควิดที่โรงพยาบาล ติดหมดหกคน
แต่ตอนนี้ประเด็นคือทั้งหกคนเนี่ยยังตามตัวไม่ได้ฮะ

ก็ต้องระวังติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดกันพอสมควรว่าวันนี้มันมี
แต่ทีนี้ในกรณีที่นักท่องเที่ยวบางคนเขาก็ไม่รอผลไง
เขาก็ออกเดินทางออกไปเลยอย่างนี้
มีทั้งฝรั่งเศสมีทั้งนอเวย์มีทั้งโปแลนด์มีทั้งมีทั้งสวิสแลนด์ด้วย
ตอนนี้คือจากยุโรปซะส่วนใหญ่ ค่ะ

ไปดูเรื่องของมนตรีหน่อยนะครับก็
อะครบทรงชาติไหม ไม่ครบทรงชาติไหม ได้ได้ครับเชิญเชิญคุณไปอ๋อ ยังสิเขาเหลืออีกนะอีก
ทีกว่าคุณเอาเลยคุณพูดไป อีกหนึ่งนาทีฮะ หนึ่งนาทีทำอะไรเดี๋ยวนั่งด่ากับเธอดีกว่า ไม่รู้จะทำอะไร ว้าย
เธอไปเนี่ย อีกนาทีนึงคุณก็หาเรื่องคุยไปอะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ถ่ายถ่ายถ่ายถ่ายหาข่าวถ่ายหาข่าวถ่ายหาข่าว

มีอัปเดตเรื่องของคุณมนตรีใช่ไหม
ถ้าคนที่พูดกันจริงตอนนี้

ปลาก็จะแพงแก๊สหุงต้มที่เราต้องใช้กัน

กำลังจะขึ้นราคาอีก วันนี้เขาบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวน่ะ

คือวันนี้คนก็เลยพูดกันถึงเยอะพอสมควรว่า
ข่าวพี่หนุ่มแม่ ข่าวแก๊สมาข่าวพี่หนุ่ม ฮะ
เคารพทงชาติก่อนเวลาดีกว่าไหมไปเดี๋ยวค่อยกลับมา
คือมันหมดพอดีใช่ไหมที่พูดไปวันนี้เราเล่า

เพราะว่าไอ้โดมไอ้โดมก็กำลังจะไปถ่าย

รักอมตะคนเรามันก็ต้องมีความคิดอะไรแปลก

สวยเอาภาพก็สวยนะ เอามานะฮะ

ก็หลังจากที่เมื่อวานนี้ถูกจับไป

เขาไม่ยอมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะว่ากลัวจะถูกรุมประชาธรรม นะอืม
ตำรวจเองก็ไปตามจับได้

ใกล้กับทางบ้านของแม่เขา
คือพี่ชายเป็นคนพาตัวออกมาแต่ตำรวจก็ยืนยันนะครับว่าที่จับเนี่ยคือจับตามหมายจับนะฮะไม่ใช่มามอบตัวนะครับ
เนี่ยนะครับคือยอมรับสารภาพหมดทุกข้อกล่าวหานะฮะ โดยทางพนักงานสอบสวนครับก็ใช้วิธีการชี้ภาพประกอบแทนที่จะพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพราะเป็นสิทธิ์ของทางผู้ต้องหาอยู่แล้วนะครับ
เนี่ยนะฮะก็คือตำรวจบอกนะครับบอกว่าก็ดีเหมือนกันที่ไม่ต้องไปทำเพราะว่า ไม่งั้นนะมันอาจจะวุ่นวายก็ได้นะครับเพราะประชาชนเนี่ยน่าจะไปรอกระทืบอยู่ดูทรงแล้ว เนี่ยนะเบื้องต้นนะครับก็เลยตกลงกันว่า จะไม่มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแต่อย่างใดนะครับและหากการสอบปากคำแล้วเสร็จเนี่ยนะฮะก็จะคุมตัวในมนตรีเนี่ยไปขออำนาจศาลอาญาธนบุรีฝากขังก่อนเที่ยงวันพรุ่งนี้ ซึ่งพนักงานเองก็จะคัดค้านการประกันตัวด้วยนะครับ
เป็นประเด็นขึ้นมาเลยนะครับคือเขาก็ยอมรับนะฮะว่าตัวเขาเป็นคนทำจริงๆ ก่อนที่จะทำเนี่ยนะฮะเสพยาบ้าไปสองเม็ด อืม แล้วก็บอกว่าแอบชอบน้องคนนี้ผู้เสียหายเนี่ยมานานแล้ว นะวันนั้นเนี่ยสบโอกาส แต่ในมุมของนักอาชญาวิทยาบอกเลยบอกว่าสิ่งที่มนตรีทำเนี่ยจอืม ริงๆแล้วจะมาอ้างว่าตัวเขาเองเนี่ยเหมือนแบบว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะไปล่วงละเมิด

ครับ มีการส่งเรื่องนะฮะไปที่นครบาลเพื่อเรียกขอใบอนุญาตในการเป็นรปภ ไปไปมามากลายเป็นว่าใบอนุญาตนั้นเนี่ยกลับตีกลับมาว่าใช้ได้ คืออนุญาตให้ นายมนตรีเนี่ยเป็นรปภได้ซึ่งจริงแล้วมันผิดนะฮะ ข้อกฎหมายเขาห้ามอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีอืม กรณีของเอ่อไปล่วงละเมิดทางเพศ คนอื่น นะฮะไม่ว่าจะกี่ปีก็ตามแต่ ห้ามมาเป็นพนักงาน
อ่า การที่ไปทำใบเนี้ยมันมีคน วิ่งไปทำให้หรือเปล่า
มดดำเข้าใจคำนี้ใช่ไหม อย่างเช่นมดดำเองแบบเอ่อไม่อืม
ผมไม่จะยกตัวอย่างว่าไงดีจะทำจะทำธุรกรรมบางอย่างเนี่ย
ที่คุณจะต้องไปแต่บางทีคุณไม่ต้องไป
คุณก็ไปจ้างคนนี้วิ่งไปทำแทนก็ให้เงินเขาค่าวิ่ง
โดยตัวคนเองเขายังไม่รู้เลยว่าเขาไปทำมาตอนไหนถูกต้องไหม
เขาบอกเขาไม่รู้เขาบอกเขาบอกเขาไม่ได้ทำ แต่ใบออกมานะ

ก็คือบริษัทใหญ่อาจจะต้องเป็นคนทำหรือเปล่าที่ได้รับสัมประธานแต่ละหมู่บ้าน อันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้
ก็คือทางเขาก็ต้องเป็นคนไปชี้แจงข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
เออแต่ว่าเรื่องประวัติอาชญากรรมเนี่ยแน่นอนว่า
ก่อนหน้านี้จะบอกไม่เจอไม่ได้เพราะปัจจุบันเนี่ยทำไมเจอ อืม
ถูกป่ะ วันนี้ทำไมเราเจอว่ามีประวัติอาชญากรรมของนายมนตรี
แต่ตอนที่เขาทำไอ้เนี่ยใบอนุญาตทำไมไม่เจอ อืม อืมใช่
ซึ่งปกติเวลาเขาจะมีอย่างนี้เขาต้องไปเช็คกับสำนักงานตำรวจอยู่แล้ว
ถูกไหม ใช่ต้องไปเช็คฐานข้อมูลก่อน ใช่ ก็เจอ ก็นี่แหละก็เป็นประเด็นที่หลายๆคนหรือว่าสังคมก็ยังตั้งข้อสงสัยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ
ถ้าเกิดมีคนอย่างมนตรีคือเคยไปก่อเหตุแบบนี้ออกมาเนี่ยนะฮะก็จะทำยังไงต่อไป อืม
ถ้าเกิดจะต้องไปอยู่ที่คอนโดไปอยู่ที่ห้างร้านไปอยู่ที่ หมู่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่
คือแต่มันก็ยังมีนะฮะข้อห้ามข้อกำหนดห้ามเนี่ยของคดีอีกหลายคดีนะ
ประมาณสักสามถึงสี่คดีแต่ข้อห้ามเหล่านั้นเนี่ยคือถ้าเกินสามปีอะได้ อืม
ถ้าเกินสามปีเนี่ยได้แต่สำหรับเรื่องของล่วงละเมิดทางเพศหรือข่มขืนเนี่ย
ไม่ได้เลยค่ะไม่มีข้อยกเว้นเลยแต่เอาจริงจริงกฎหมายเรื่องของการข่มขืน
มันต้องมีความชัดเจนแล้วก็รุนแรงมากกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่าเราเห็นกรณีแบบเนี้ยอืม
มาอยู่เรื่อยแล้วก็บ่อยมากมากทีเดียวแล้วอย่างกรณีอย่างเงี้ยเขา
เขาก็เคยติดคุกมาด้วยความที่เคยล่วงละเมิดทางเพศคนอื่นเหมือนกันแต่ทำไมถึงติดคุกแค่แบบไม่กี่ปีเอง
อืมแล้วเขาก็ออกมาอีกแล้วแล้วเขาก็ทำซ้ำอีกแล้วเหมือนเดิม อืม อืม
เพื่อความปลอดภัยจริงวันนี้เราไม่รู้ว่าความปลอดภัยอยู่ที่ไหนอะเนาะ ใช่ค่ะพี่
เขาถึงบอกว่าวันนี้คนเจอผีก็เยอะแต่คนด้วยกันเองเนี่ยน่ากลัวกว่าผีนะแองจี้ ค่ะ
ใช่ไหม ดูฉัน อืม แต่แต่แต่แต่น้องที่ถูกล่วงละเมิดอะ น่าสงสาร น่าสงสาร
เป็นคนดีด้วย เป็นคนดีมากน่ารักมาก น้องนัดเจอผมนะ อืม เออ อืม อืม
คือแบบ น่าสงสารมากพอเจอผมเขาเขาเขากอดผมเลยอะเขากอดพี่เลยรถเมย์
เขาน่าสงสารอะเขาก็ร้องไห้เลย ร้องไห้แบบ ก็ดูจากพฤติกรรมเนอะ
ใส่บาททำบุญตักบาทตอนเช้าเอาอาหารให้เวลาเดินผ่านเขาทักแล้วก็ให้อาหารตลอดอย่างเงี้ย อืม
นี่ก็คือคนดีมากนะ คนดีเป็นคนดีน้องเป็นคนดีมากเลยอะ อืม
ไม่น่ามาเจออะไรแบบนี้เลยขวัญเสียตอนเนี้ยยังขวัญเสียอยู่เลยอืม
แล้วเขาย้ายออกไปแล้วใช่ไหมครับพี่หนุ่มคือย้ายออกจากคอนโดแล้วใช่ไหม
ย้ายย้ายย้ายแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้ย้ายของออกมาแต่คงเร็วๆนี้คงย้าย
คอนโดเช่าหรือซื้อก็ไม่รู้เนอะ อืม เออนี่ไม่แน่ใจน่าจะเช่านะ
เช่าก็ยังดีเธออย่า อืม ความปลอดภัยแต่เป็นคอนโดใหญ่มากด้วยนะ ไม่แต่ว่าจริงจริงแล้ว
ทางบริษัทรอปภกับทางนิติคอนโดแห่งเนี้ยต้องเยียวยาน้องเขานะเพราะจริงๆแล้ว
รู้สึกวันนี้รัฐมนตรีสมศักดิ์เขาบอกว่ามีการเยียวยาอยู่แล้ว
ไม่แต่ว่าอันนี้คืออันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งแต่กรณีของ ของตัวคอนโดเอง
ติคอนโดเนี่ยกับทางบริษัทรอพอต้องเยียวยาต้องแยกออกมานะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับทางทางยุติธรรมนะเพราะว่าเขาเองก็ถือว่ามีความผิด
ว่าไปจ้างรอพอคนนี้มาแล้วลูกจ้างของคุณไปทำ
แล้วแล้วทางนิติคอนโดก็ไปจ้างบริษัทนี้มาแล้วทำให้เกิดเรื่อง อืม
คือมันเป็นผลพวงหมดเพราะฉะนั้นต้องรับผิดชอบ ก็ถือว่าผิด
มีความผิดโดยตรงเลยค่ะเนอะ ก็ความผิดโดยตรงหรือเปล่านี้ตอบไม่ได้
มันจะน่าเกลียดเกินไปหรือเปล่าถ้าคุณจะไม่ไม่อะไรเลย
อีกหนึ่งข่าวฮะวันนี้นั่นก็คือข่าวคนที่น่ากลัวกว่าผี
แต่เรื่องผีก็ยังอยู่คู่กับนับวันนี้ทำไมเรื่องผี

แต่หมอปลาก็พูดถูกนะหลังจากที่น้ำกระท่อมมันปลดล็อกเนี่ย

เป็นเจ้าอิทธิฤทธิ์กันเยอะเหมือนกัน เป็นแบบว่าผู้วิเศษกันเยอะพอ
สมควรอืมอย่างวันนี้ผู้สื่อข่าวเขารายงานว่าชาวบ้านมีเรื่อง
ขนหัวลุกครับหลังจากถ่ายภาพติดวิญญาณบริเวณซอยไทย
สมุทรหนึ่งนะฮะจังหวัดอุดรธานีเนี่ยเรื่องของเรื่องนี่คุณดูนี่
สองวัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยเจอสิ่งลี้ลับครับระหว่างเดินทางไปบ้านป้า
ทำให้หลายคนต้องส่งเรื่องไปยังเพจหมอปลามือปราบสัมภเวษี
บอกหมอปลาช่วยไขข้อสงสัยนี้หน่อยเถอะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นางสาวิพาพาอายุสิบเจ็ดปีเขาเล่าอย่างนี้ห้ามกราคม
เพื่อนในกลุ่มนักศึกษาที่เรียนด้วยกันเนี่ยได้ชักชวนไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ในเขตเทศบาลอุดรธานีเนี่ยนะครับกระทั่งทุ่มครึ่ง
นายพีรวัตรเพื่อนในกลุ่มก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
มาส่งของให้บ้าน ให้ป้าที่บ้าน โดยขับขี่มาคนละคัน
คือก็ต่างจังหวัดเนี่ยแหละ เมื่อขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่ปากซอยไทยสมุทรหนึ่ง
เขาก็จะลงไปซื้อของที่ร้านขายของชำให้ป้าเนี่ยแหละอืม
ซึ่งบ้านป้าเนี่ยอยู่ในซอยลึกประมาณสักสามร้อยเมตร
แต่ต้องขี่ผ่านสะพานข้ามคลองระบายน้ำที่เคยเกิดอุบัติเหตุแล้วเมื่อหลายปีที่แล้ว
นะฮะซึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้มีคนเสียชีวิตอยู่บริเวณสะพานดังกล่าวด้วยนะ
แล้วใกล้ใกล้กันอะก็เคยมีคนผูกคอตาย อุ้ย
หนุ่มเพิ่งตกใจ ข่าวจะหมดแล้วเหลืออีกสองบรรทัดหนุ่มตกใจ ตกใจสิ
ไม่ผูกคอตายไงตกจากผูกคอตาย หนุ่มข่าวมาหมดแล้ว
คุณลากคอพากเสียงผมก็ตกใจ ทำไมไหม
ถ้าสมมุติหนุ่มตกใจตั้งแต่เขาเจอผีฉันจะไม่ว่าแต่นี่อีกสองบรรทัศน์มันจะจบแล้ว
คอตายไงเขาตกใจตรงนี้เขาขับมาเจอผีคลิปเปิดตั้งแต่เริ่มอ่านข่าว
หนุ่มไม่ตกใจแต่ฉันบอกว่าคนผูกคอตายหนุ่มตกใจ อืม มันคือเห็นรูปนี้อยู่แล้วไง

ซึ่งก่อนออกจากร้านขายของชำเนี่ยก็สังเกตเห็นเพื่อนเนี่ยมีอาการผิดปกติ
อุ้ยยังไงฮะ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรไงเธอเข้าใจไหมเมื่อ
คุณก็จะไม่ต้องใส่อารมณ์ขนาดนั้นเวลาอ่านเออ
ซื้อของเสร็จแล้วเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยไปบ้านป้าโดยมีเพื่อนเนี่ยตามมาส่ง

ไม่ถามอันนี้ไม่ถาม โอเคพอถึงบ้านเพื่อนเพื่อนก็เล่าเฮ้ย เห็นวิญญาณว่ะ
แล้วก็ได้ถ่ายภาพเอาไว้พอตนเห็นภาพรู้สึกกลัว
นั่นไง กลัวเพราะไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะเขาบอกว่าขณะที่นางอาริยากล่าวว่า
หลังจากเด็กเนี่ยเอาภาพที่ถ่ายติดวิญญาณมาให้ดูก็รู้ทันทีฮะว่าลูกเนี่ยเห็นวิญญาณ
จึงรีบเอาสายสินมาผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญลูกเนี่ยแล้วก็เอาน้ำมนต์เนี่ยมารดให้แล้วก็ให้กิน
จากนั้นได้ส่งภาพไปเพจหมอปลาถามว่าภาพที่ปรากฏเนี่ยคืออะไรเขาต้องการอะไร
หมอปลาตอบกลับว่าถ่ายเมื่อไหร่อยู่จังหวัดไหนขอเบอร์หน่อย

เพราะเชื่อวิญญาณเนี่ยป้าบอกวิญญาณว้อนส่วนบุญ
วอนส่วนบุญ มาขอส่วนบุญนะจ๊ะซึ่งตนและลูกก็ได้ไปทำบุญให้แล้วล่ะ

เป็นทางชุมชนทางในเมืองค่ะ

ไงที่เขาวงกลมอยู่เอาปากกามาวงอะ

ข้างล่างนะใส่กระโปรงใช่ไหมกระโปรงสีขาวใช่ไหม

สิเพราะมันเป็นวิญญาณเนี่ยเธอต้องถามปลาเธอ

ที่คุณว่าเฮียนว่าคุณขนาดหมอปลามันสู้กับผีมันยังบอกเออ
หนุ่มน่ากลัวกว่าผี จริง เราจะไม่สู้กับพี่หนุ่ม
พูดพูดโอ๊ยปลาไม่ต้องมาพูดเยอะ

ชุดคุณนี่วัยรุ่นมากเลยนะมีคนเขาเขาบอกว่า
คุณเนี่ยมีคนส่งข้อความเข้ามาหาผมในในไลน์บอกเสื้อคุณวัยรุ่นสุด
เออเป็นแบบชุดที่แบบเขากำลังนิยม ใครนิยมเธอฉันไม่รู้เลยคง

เนี่ยเขาบอกมา รีวายใครออกแบบให้รีวายก็ไม่รู้
เพื่อนผมส่งไลน์เข้ามาบอกเลยบอกว่ามดดำแต่งตัว วันนี้เท่มาก
วัยรุ่นเสื้อกางเกงเป็นลายเดียวกันใช่ไหมอันนี้

เนี่ยดาราเกาหลีเลยคุณแม่ แบรนด์เดียวกันเลย ใครวะ

ก็ใส่มาตั้งนานแล้วหรือเปล่าตัวนี้เนาะ ใส่มาตั้งหลายรอบแล้ว ไม่รู้ไม่เคยเห็น หนูเคยเห็นหนูเคยเห็นหนึ่งครั้งจำได้ครั้งหนึ่ง เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ ไปดูกรณีพ่อค้าอาหารทะเลนะครับมอบตัวแล้ว
นะฮะหลังเปิดศึกกับแผงข้าง
นะครับ อะภาพมา นี่นะครับก็คือพ่อค้าอาหารทะเลนะฮะอะมานี่
พ่อค้าอาหารทะเลนะครับก็ทะเลาวิวาสกับแผงข้างครับ
ก่อนใช้อาวุธปืนนะฮะ ยิงครับสุดท้ายมีผู้ได้รับบาดเจ็บห้ารายครับ
เหตุไปเกิดที่ตลาดเกษตรเทศบาลนครภูเก็ตเบื้องต้นครับก็พบว่า
มีผู้บาดเจ็บเป็นหญิงสองรายชายสามรายทั้งหมดเป็นครอบครัวเดียวกันหมดเลยนะฮะ
ส่วนผู้ก่อเหตุคนนี้ครับชื่อว่าในลีตอนนี้หลบหนีไปแล้วนะครับ
ขณะที่ญาติผู้บาดเจ็บก็เปิดเผยบอกว่าคนร้ายเนี่ยตั้งแผงอาหารทะเลติดกับทางฝ่ายผู้บาดเจ็บ
ที่ผ่านมามีปัญหากันมาตลอดนะเรื่องของการค้าขาย
แต่ก็ไม่คิดว่าคนร้ายเนี่ยจะก่อเหตุและคนร้ายก็เคยอวดอ้างว่ารู้จักคนใหญ่คนโต

ล่าสุดเลยฮะล่าสุดนี่ก็คือในลีครับพ่อค้าที่ก่อเหตุกระหน่ำยิงเนี่ยนะครับ
มอบตัวนะฮะ มามอบตัวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่สภ.เมืองภูเก็ตเรียบร้อยครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็พบว่าคนร้ายเนี่ยได้ใช้ยานพาหนะเป็นรถยนต์นะทะเบียนกไก่ออ่างหนึ่งหกสามหนึ่งภูเก็ต
ตอนแรกเนี่ยขับหลบหนีไปจากที่เกิดเหตุ ซึ่ง ล่าสุดก็คือมามอบตัวแล้ว
แล้วก็ตอนนี้กำลังสอบสวนอยู่นะฮะว่า
พกไปทำไมอะพี่ เขาก็พกไปเขาจะถือไป เออเขาก็พกไปไง พกไปแล้วมันก็ ตลาดมันไม่ได้มีเครื่องตรวจนี่ เผื่อเขา
อย่างคนพกแสดงว่าเขาต้องคิดว่าต้องมีศัตรูหรือเปล่าแม่

อย่าว่ามีศัตรูบางคนที่เขาพก
เราก็ฉันเห็นว่าเดี๋ยวนี้การพกปืน
เป็นเรื่องปกติของคนทำไมมันง่ายอย่างนี้

เขาบอกทุกวันนี้คนยิงปืนอันตรายมากแต่ตอน

แล้วก็จริงมันมีกฎหมายครอบครองปืน
เมื่อก่อนเรารู้สึกว่าเราเด็กอะ

ทำไมทุกวันนี้ทุกคนมีปืนง่ายกันหมด

ใช่ทนายตั้มคือจริงเนี่ยเรื่อง

มีนักท่องเที่ยวสาวคนหนึ่งเนี่ยเขาไปเที่ยวที่
เขาใหญ่อ่าเสร็จเนี้ยหลังจากการ

เรียกค่าเสียหายจากผู้หญิงคนนี้มาเนี่ย

บอกว่าเป็นการใส่ความจงใจทำให้

คือผู้หญิงคนนี้เขาไปเที่ยวมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน

จากสำนักกฎหมายซึ่งก็

เรียกร้องมาบอกว่าให้ลบข้อความทันที

จะเสียค่าปรับวันละห้าหมื่นบาท

ภายในเวลาสิบห้าวันแล้วก็ต้องมีการ

หนังสือพิมพ์ห้าฉบับเป็นเวลาเจ็ดวันอีก

แบบนี้ปุ๊บเขาก็เลยไปปรึกษาทาง
ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ก็มีการเปิดเผยเรื่องนี้ออกมาค่ะบอกว่า
ลูกความเนี่ยไปรีวิวที่พักแห่งหนึ่งที่เขาใหญ่แต่กลับถูก
ขู่เรียกค่าเสียหายสามล้านบาท
บอกว่าคุณขิงไปพักมาในช่วงเดือนมิถุนาปีหกสาม

พอมาเห็นก็เลยรีวิวตอนปีหกสี่
โดยใช้ข้อความที่มีทั้งติแล้วก็ชื่นชมค่ะ
แต่กลับถูกโรงแรมสั่งให้ลบที่รีวิวออกไป

ทำให้โรงแรมเสื่อมเสียชื่อเสียงอีกสามล้านบาทนะคะ
แล้วก็ให้มีการโฆษณาขอโทษทางโรงแรม

มันก็ไม่ได้เป็นเหตุที่ทำให้หมดสิทธิ์ในการรีวิว
ถ้อยคำที่พิมพ์รีวิวก็ไม่ได้เป็นการใส่ร้ายโรงแรมด้วยนะคะ

ทางโรงแรมไม่สามารถฟ้องร้องได้

ถ้าหากว่าเรากระทำความผิดจริง

แต่ถ้าหากว่าสิ่งที่เราทำไม่ผิดกฎหมาย
เรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น
ซึ่งการทำหนังสือมาในลักษณะที่เป็นการข่มขู่เนี่ย
อาจจะเข้าประมวลกฎหมายอาญาเรื่องของการข่มขู่ได้
ส่วนเรื่องการเรียกร้องค่าเสียหาย
ต้องดูด้วยว่าคนที่โดนฟ้องเนี่ย

ทีนี้เนี่ยคนที่ไปเขียนคอมเมนต์ต่าง

เขาบอกว่าเดี๋ยวนะคุณเปิดเป็นโรงแรม
ดังนั้นเนี่ยคนที่มาพักก็สามารถที่จะติชมได้

แต่ทำไมรับไม่ได้ไง ถูกป่ะ
อันนี้ผมอ่านให้ฟังคือที่เขาไปเนี่ยนะที่เขาลงเนี่ยนะครับ

ตอนที่พักห้องเนี่ยนะก็ไม่ได้ดูใหม่

โทรศัพท์เนี่ยก็ติดต่อลงไปไม่ได้
ต้องเดินลงไปเองไม่สะอาด
พนักงานกลางคืนก็ไม่ค่อยช่วยอะไร
แต่ก็มีพนักงานบางคนที่ต้อนรับดี
ตอนเช็คอินก่อนเปลี่ยนกะ
เพราะไปถึงดึกทีวีก็ไม่ติด
ห้องไม่เก็บเสียงคนเดินผ่านก็ได้ยินแล้ว

ดีที่เห็นเขาต้นไม้สีเขียว
แต่ไม่โปร่งเหมือนอีกที่หนึ่งนะฮะ

ดีที่มีริมน้ำรอจนคนว่างถึงได้นั่ง
รสชาติอาหารเช้าพอได้

แต่ว่าก็อยู่ลึกมากอยู่ในหมู่บ้านคน
ไปถึงตอนมืดหาทางเข้าลำบากมาก
ราคาแพงถ้าเทียบกับคุณภาพจริง
ราคาพอกับที่พักที่มีชื่อ
แต่เข้าไปแล้วเหมือนอพาร์ทเมนต์มากกว่า
ทุกวันนี้พอจะไปเขาใหญ่
สามีจะแซวเรื่องที่พักแห่งนี้ตลอดเลย
อยากให้ปรับเรื่องราคาและมาตรฐานให้ดูสมราคาค่ะ

เขาก็เขียนทั้งติทั้งชมไม่ได้ว่าอะไรด้วย
แต่ทางฝั่งของโรงแรมไม่พอใจ

คือเธอเนี่ยไปเมนไว้ในอาโกด้า
รู้ชื่อได้ยังไงว่าเป็นคนนี้ใช่ไหม

ต้องมีการก็ติเพื่อ ก็ติเพื่อก่อ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆเขาอะควรจะรับฟังเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาไปปรับ
นี่เขาไม่ได้ด่านะแล้วเรียกเงิน๓ล้านแล้วก็บอกว่าให้มีการไปขอโทษตามหนังสือพิมพ์ต่าง

แล้วก็บอกว่าให้มีการไปขอโทษตามหนังสือพิมพ์ต่างขอโทษ
คือเขาให้หกเต็มสิบด้วยนะ

แต่ทำไมเขาถึงแบบมีการแบบถูกฟ้องมาแบบนี้
อาโกด้าบอกว่าเขาไม่เคยมีการให้ชื่อไปนะ
คนตอนนี้ก็กลายเป็นว่าคนก็จะกลัวแล้วว่าเฮ้ย
ถ้าเกิดฉันไปเขียนรีวิวไปอย่างนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราหรือเปล่า
เพราะว่าอยู่ดีชื่อ ผมว่าผมว่าโรงแรมเนี้ยตอนนี้เดือดร้อนแล้ว
พี่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเพจโรงแรมเอาจริงคนไทยเก่งมากจริง
เขียนปั๊บตอนนี้เพจโรงแรมเนี่ยค่ะโดนถล่มเละลูกทัวร์ไปลงเยอะ
ตอนแรกปิดคอมเมนต์ก่อนตอนนี้คือปิดไปเลย
ปิดเพจเลยหยุดเลยค่ะพี่เพราะว่าคนนี่ทัวร์ไปลงกันกระหน่ำ
เพราะคนอยากรู้มากว่าคือที่ไหนกลายเป็นว่าการที่คุณจะเอาแบบเนี้ย
คุณไปปรับปรุงดีกว่าเอามาขู่เขาแล้วก็เรียกเงินแบบนี้
คนก็ไม่ไปคนก็ไปตามหาอีกต่างหากว่าโรงแรมคุณคือโรงแรมไหน
ไปกันใหญ่ทีนี้ดังในทางแบบนี้มันไม่น่าจะดี
ทานก็ต้องมีบอกว่า บางคนมันก็อาจจะแบบรู้สึกไม่อร่อย

แต่ไปฟ้องเขาเนี่ยมันไม่ใช่ไง ค่ะ

การรีวิวนี้ทำให้คนไม่เข้ามาโรงแรมเขาอย่างนี้เหรอแต่ก็ไม่

คือเหมือนประมาณว่าเขียนลักษณะทำให้เขาเสียหาย
พอไปเห็นรีวิวแบบนี้ก็จะไม่จองเขาไง
แต่ยิ่งทำแบบนี้คนยิ่งไม่จองนะคะ
กลายเป็นว่าคนจะไม่ไปด้วยตอนนี้
ใช่ถ้าเราไม่ได้มีเหตุจงใจหรือไปใส่ร้ายเขา
เราไปแบบเจอจริงแล้วรีวิวจากสิ่งที่เจอจริงๆเออนั่นแหละ เราก็รีวิวได้อะเนาะ ก็นี่แหละเป็นประเด็นเนาะ ทนายตั้มก็มาดูแลเรื่องนี้นะครับ ใช่ไปช่วยค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้า
ก๊าซหุงต้มเตรียมจ่อขึ้นราคาหนึ่งกุมภา
ชาติ โอ้โห คิดว่าหางเสือ

น้องมันนั่งอยู่นั่นแหละ อืมเออดูสิ

ไปดูก๊าซหุงต้มนะฮะจ่อขึ้นราคาหนึ่งกุมภานี้ครับ

คือหลายอย่างแพงกันหมดอย่างที่บอกตั้งแต่หมูนะ
ไกลนะ ก็คืออย่างนี้ฮะนายกุลิศสมบัติสิรินะฮะประหลัดกระทรวงพลังงาน
ท่านก็เปิดเผยครับบอกว่านายมนตรีเนี่ย

ราคาน้ำมันนะครับยังคงยืนยันที่จะ
ตรึงดีเซลไม่เกินสามสิบบาทต่อลิตร

ที่ราคาสามร้อยสิบแปดบาทต่อถัง

หลังจากนั้นจำเป็นต้องทยอยปรับราคา
ขึ้นแบบขั้นบันได

ส่วนกรณีน้ำมันดิบปัจจุบันนั้น

ดอลลาร์ต่อบาเรลรัฐบาลนะฮะ

ระดับราคาไม่เกินสามสิบบาทต่อลิตร

แอล เอ็น จี สูงขึ้น อีกทั้งในช่วง

จะมีการเปลี่ยนผ่านผู้รับสัมประธาน

ก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคง

ยี่สิบเก้าจุดสี่สี่ ไม่ถึงสามสิบเหมือนที่นายกบอกจริงๆแม่

ไม่เกินสามสิบ ก็ยี่สิบเก้าจุดสี่สี่

ก่อนหน้านี้ก็จะมีช่วงปีใหม่
ที่ทำให้เป็นแบบว่าตรึงราคาช่วงปีใหม่

พอหลังจากวันที่สี่ปั๊บขึ้นเลย

พรุ่งนี้ขึ้นอีกสี่สิบสตางค์ก็เป็นยี่สิบเก้าจุดสี่สี่แม่
จะไม่ให้เกินสามสิบ ไก่เกยอย่างเงี้ย

ขึ้นเพิ่มขึ้น จะเพิ่ม กลายเป็นแพงทุกอย่างเลย
อย่างไก่เขาวันนี้เขาสัมภาษณ์พ่อค้าแม่ค้า

ทีละอาทิตย์ละบาทสองบาทแต่คราวนี้พ่อค้าแม่ค้าค่อนข้างจะเห็นใจคน
ผู้บริโภคเห็นใจประชาชนวันนี้ก็ไม่กล้าขึ้นเยอะ
แต่ตัวเองเนี่ยไปรับจากหน้าฟาร์มมาหรือบริษัทไก่ใหญ่เนี่ย
มันขึ้นมาแล้วทุกอาทิตย์ละกิโลละสองบาทสองบาทสองบาท
วันนี้ดูไทยรัฐเนี่ยแหละตอนเที่ยง จริง
ค่าแรงมันยังไม่ขึ้นอย่างเดียวไหม ค่าแรงยังไม่ขึ้น
คือหมู่บ้านสมมุติว่าเขาบอกว่าเอาละอย่างหมูตอนนี้มันไปสองร้อย
เรามีโอกาสเจอหมูสามร้อยเร็วนี้เขาว่าอย่างนี้
ไปดูดราม่ากาแฟแพงหน่อย โอ้เรื่องนี้ก็เป็นดราม่า
ราม่ากันมาหลายต่อหลายวันนะคะหลังจากที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ย
แล้วก็มีแบบว่าขายกาแฟอยู่ข้างหลังที่เป็นพ่วงขึ้นไปนะคะ
บอกว่ากาแฟแก้วละสามร้อยบาทซิกเนเจอร์นี่แก้วละเก้าร้อยนะคะ
โดยเจ้าของร้านเขาพูดบอกว่ากาแฟของตัวเองนั่นน่ะ
มาอย่างดีนำเข้าราคาแพงกาแฟกระจอกไม่ขาย
เพราะตอนแรกนักท่องเที่ยวนี้เขาบอกว่าเออมีกาแฟที่แบบว่า
ทางนี้เขาบอกกาแฟกระจอกอย่างนี้เขาไม่ขายพูดอย่างนี้กันไป
นักท่องเที่ยวก็ไปลงค่ะเขาเรียกว่าทัวร์ก็ไปลงเขานั่นแหละ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าทางชมรมกาแฟพิเศษน่าน
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกรณีดังกล่าว
พร้อมกับแถลงข้อความบอกว่าตามภาพและข่าวที่มีการเผยแพร่ออกไปนะคะ
เรื่องของราคากาแฟแก้วละ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย บาท ณ หมู่บ้านสปัน
โดยข่าวที่นำเสนอออกไปเนี่ยค่ะก็ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของเมืองท่องเที่ยว
แล้วก็ภาพลักษณ์ของกาแฟน่านนะคะที่ทางชมรมกาแฟพิเศษน่าน
ในการนี้เนี่ยชมรมกาแฟพิเศษน่านเขาขอชี้แจงบอกว่า
การเข้ามาขายกาแฟในพื้นที่บ้านสปันของบุคคลดังกล่าวเนี่ย
มิได้เป็นคนในพื้นที่ แล้วก็ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับวงการกาแฟน่าน อืม
ซึ่งหลังจากมีการลงพื้นที่ตรวจสอบกาแฟแก้วละเก้าร้อยบาทเนี่ย
ราคามาตรฐานตามท้องตลาดไม่น่าจะเกินแก้วละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
เรียกว่าคุณภาพไม่สมราคา
เรื่องต้นชายรายดังกล่าวก็ออกจากพื้นที่ไปแล้ว
โดยไม่ทราบว่าตอนนี้เดินทางไปที่ไหนนะคะ
หลังจากนี้หากใครเข้ามาขายของสินค้าในพื้นที่

รวมทั้งต้องขออนุญาตจากทางชุมชนก่อน
เพื่อป้องกันการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวอีก
เรียกว่าชายหนุ่มคนนี้เนี่ยนะคะพี่คนนี้เองเนี่ยจริง

โอ้โหพอออกเหตุการณ์นี้มาปุ๊บคนไปขุด ไปขุด
ว่าเขาเคยแบบว่าไปพูดอวดรวยนู่นนี่นั่น
ว่าเป็นคนทำนู่นนี่โอ้โหคือไปกันใหญ่
จริงมีเสียงสัมภาษณ์เขาด้วยแต่ไม่รู้ว่าที่นี่มีหรือเปล่า
ต้องลองดูไม่มีคือโอ้โหพูดเยอะ
แล้วจริงตอนพูดออกมาเนี่ยเขามีการออกมาขอโทษนะเหมือน
เหมือนปนเสียงสะอื้นแบบจะร้องไห้ขอโทษกับเหตุการณ์นี้ค่ะ
แล้วก็บอกว่ากลายเป็นว่าเออเนี่ยคนไปให้กำลังใจเขา
โทรไปให้กำลังใจเขาว่าเฮ้ยแบบกินกาแฟมันไม่ได้แบบอยู่ที่เฉพาะแบบรสชาติอย่างเดียว
มันอยู่ที่แบบเขามีคุณค่าความรู้สึก
ใช่ไงพี่กลายเป็นว่าขอโทษนะ
แต่ว่ายังไม่ได้แบบขอโทษด้วยความรู้สึกที่แบบ รู้สึกแบบ

อยแล้วคือเอาจริงพอไปถามเขาเหมือนตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องกาแฟขนาดนั้น
มังคุดมังคุดแพงไหมฮะวันนี้ก็มังคุดมันก็ไปห้าสิบบาท
วันนี้มีข่าวว่ามังคุดลูกละห้าสิบบาทอะ หน้าหาดภูเก็ต โอ้
ซึ่งราคาปกติของผลไม้นอกรูดูการหรือเปล่าเพราะมันยังไม่ถึงหน้ามังคุดหรือเปล่า
เพราะเนี้ยถาดละสองร้อยห้าสิบ ถาดละสองร้อยห้าสิบ ถาดละหรือลูกละ
ก็ตกลูกละห้าสิบบาทไง โอ้โห ลูกละห้าสิบเลยว่ะ
ก็เขาว่าอย่างนั้นคือจากกรณีผู้ใช้ติ๊กต๊อกเนี่ยนะฮะ
เขาเผยแพร่การวางขายลูกมังคุดเนี่ยตกแล้วเนี่ยถาดละสองร้อยห้าสิบ
ตกแล้วลูกละห้าสิบบาทหน้าหาดกะตะจังหวัดภูเก็ตเนี่ย
ก็มีคนเข้ามาวิภาควิจารณ์เป็นจำนวนมากว่าเฮ้ย มังคุดเนี่ยนะ
ลูกละห้าสิบบาท แล้วถ้าเกิดไปแล้วมันเสียกินไม่ได้
ลูกนี้คือทิ้งเลยนะ โอ้โห เงาะเท่าไหร่
คือข้างในมันจะแบบเป็นแบบเน่าๆเหลืองๆ แต่มันยังไม่ถึงหน้ามันหรือเปล่า

ตามที่ปรากฏในคลิปบอกว่ามังคุดที่ตัวเองนำมาขายอะ
เป็นมังคุดนอกฤดูกาล โดยตนเนี่ยไปคัดหาแต่ผลไม้ที่มีคุณภาพ
จำหน่ายให้กับลูกค้าซึ่งช่วงนี้ลูกมังคุดไม่มีเลยในท้องตลาด
ก็จริงแต่ถ้ามีก็อาจจะหายากหน่อยแถมตอนนี้ค่าขนส่งอะ
มันแพงขึ้น เจ้าของแผงผลไม้ขายส่งในเมืองภูเก็ตกล่าวว่า
ของมากิโลละร้อยกว่าบาทส่วนคนที่มาซื้อน่ะข้างนอกเนี่ย
ก็ต้องซื้อยกรังนะนะรังละยี่สิบห้ากิโล
เนื่องจากเป็นผลไม้นอกฤดูการทำให้มีราคาแพงกว่าปกติ
แถวนั้นเขาสำหรับขายนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยหรือเปล่า
อ่า อืม นี่นะเขาส่งมานนทบุรีหนาวค่ะ อือ
มันจะหนาวได้ยังไง เราได้สัมผัสอากาศเย็นเหรอ?
ฟังหน่อย หนาวเพราะของแพงหรือเปล่า มาฟังแม่ค้าหน่อยฟังแม่ค้าหน่อย
บาท ก็ขายตามราคาปกติที่สังคมควรจะขายได้
ถ้าเกิดราคาลงเราก็จะขายลงกว่านี้ อันนี้เราขายตามราคาที่มันเป็นตามหน้าตลาดมา ครับผม
ครับ ราคาราคาปกติถ้าซื้อมาเป็นกิโล ประมาณสามร้อยยี่สิบ
เพราะว่าหน้าตลาดเนี่ยเขาก็เอาสินค้าดีมาขายเพราะว่า
ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าถูกอย่างนี้ค่ะโลละร้อยกว่าบาทก็มี
แต่สินค้าข้างในจะทานไม่ได้เพราะมันจะแข็ง แต่เนี่ยกิโลละสามร้อยกว่าบาท ครับ
ที่หน้าตลาดเอามาขายเนี่ยค่ะ ก็คือมันจะเป็นแบบเนื้อดีเลย
ที่เขามาขายถ้าเกิดเราเอาโลละร้อยกว่าบาทมาขายเนี่ย
เราขายราคาถูกได้แต่ของจะไม่สามารถทานได้
อันไหนดีก็ใส่แพ็คเกจอันไหนไม่ดีเราก็กินเอง
ไม่ต้องยังขาดทุน เพราะบางทีบางทีไม่ได้ไปเลือกเองบ้าง ครับ
ต้องสั่งเขาบ้างก็เหมือนอย่างเนี้ย
มันนอกฤดูเงาะบ้านเราก็ไม่มีอยู่หน้าหน้านี้
ก็เหมือนทั่วไปมันหลงฤดู
ก็มาขายแบบว่ามาขายอย่างนู้นอะนกเป็นหน้ามัน
เนี่ยเนอะหลายคนก็ถึงบอกจะทานผลไม้ให้อร่อย
ก็ทานผลไม้ในฤดูกาลได้ราคาถูกแล้วก็สดอร่อย
ทีนี้พอมันเป็นนอกฤดูปุ๊บราคามันก็สูง ไปดู
ดูสิอ่ามา น้ำเอ้ย นี่ ต้องมีทีมงานไปส่องไฟด้วยนะ
คือ เห็นไหมฮะ คือภาพนี้เป็นภาพที่คนกำลังพูดถึงเยอะมากนะฮะ ภาพติดวิญญาณนะ
แต่จริงแล้วก็บอกว่ามันเป็นคอนเทนต์ นะฮะเขาไม่ได้แต่งงานจริงใช่ไหม ค่ะ
อืม ใช่ไหมรู้สึกจะอย่างนั้นนะอ่า เขาทำคอนเทนต์ ใช่ป่ะ
เป็นคอนเทนต์ใช่ไหม แต่ภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เห็น แต่ไปถ่ายที่ป่าช้าจริงๆแล้ว
เขาบอกว่ามันมีลุงคนหนึ่งมายืนดูอยู่ลักษณะเป็นวิญญาณอ่าเดี๋ยวลองไปดูนะ
ลองดูภาพนี่นี่เห็นไหมวงกลมนั่นน่ะเออมีจริงจริงอันนี้มี
เพราะเขาบอกว่าเขาบอกว่าทีมงานเขาไปเนี่ย
ก็คือมีอยู่สี่คนแล้วก็อยู่ข้างหลังตรงนี้หมด
อันนี้มีคนยืนดูจริง ทีมงานสี่คนเจ้าบ่าวเจ้าสาวอีกสองเป็น
มีจริงลุงต้องแสดงตัวนะว่าลุงเป็นผีหรือเป็นคนนะอันนี้อยากจะสัมภาษณ์
อยากจะรู้จริง อยู่ตรงติดตรงนั้นเขาต้องบอกให้หลบหรือเปล่า

ผมดูในโทรศัพท์ผมไม่เห็นแต่พอไปเห็นจอใหญ่นี่ผมตกใจนะ
เหมือนเลย มันเป็นคนเลยเห็นหน้าชัดเลยนั่นน่ะ
อันนี้คือคนอะ มันคนนะ
กอดอกหรือเปล่าแม่ ก็น่ะกอดอกเลยล่ะคนเลยอย่างเมื่อกี้เนี้ย
อย่างข่าวที่ฉันอ่านที่อุดรยังไม่ยังไม่เห็นเป็นคนแต่อันนี้คือคน
แต่ใช่เมย์พูดถูกว่าถ้าสมมุติเขาถ่ายรูปกันไปก็ต้องหลบสิ ถูกก็ต้องไล่ให้หลบ
เลนส์อะในกล้องก็ต้องเห็นถูกต้องไหมไม่รู้คนถ่ายเขาตอนแรกที่เขาถ่าย
เขาอาจจะไม่เห็น คือเขาบอกตอนที่เขาไปถ่ายเนี่ยนะฮะวัดที่เนี่ยนะฮะอยู่ที่
นครปฐมที่กำแพงแสนแล้วตอนไปถ่ายเนี่ยนะครับก็คือมีทั้งพระมีทั้งสับปะเลอเนี่ย
เห็นว่ารักเนี่ยมันอยู่เหนือความตาย
เหมือนกับว่าเป็นการแบบ บอกอะไรแบบอีกมุมหนึ่งให้ได้รู้นะฮะ
เขาก็นี่แหละครับเห็นไหมมีลงศพเนี่ยเทพนม
นี่ผู้หญิงก็แตะโลงไว้อย่างนี้ตาพายมัตตาสัง
มันจะพลากจากเรากันไปไม่ได้

แล้วก็เห็นไหมลงไปนอนอยู่ในหลุมแล้วพร้อมกับโรง
นี่ ยังมีอีกนะฮะ ไปถ่ายอยู่ในอ่านี่นี่นี่นี่ อันนี้คือเหมือนกับอะไรนะ
ที่เขาเอา พวก ไป ทิ้งกองสารประหลัก หักพังไม่ใช่เออแต่แต่อีกอันนึงผมหลอนเหมือนกันนะ
คือตอกตอกมะพร้าวราดอะ อันนี้คือกินกินในพวกเครื่องเส้นเหรอ
ของเส้นของอะไรของไหว้ เนี่ยนะฮะ คืออะไรวะ

จริงเหรอ แล้วฉันเชื่อว่า เธอขนาดเขาเอาอะไรนะเหล็กอะ
เนี่ย เผื่อลื่นมานะมีดไหลลงมาแทง นางออกมาให้สัมภาษณ์บ้างหรือยังอะ ยัง เออนางก็หาสัมภาษณ์ตาม
ซึ่งทำงานเหมือนกับร่วมกันถ่ายภาพครั้งนี้เนี่ย นะโดยโดยที่แบบก็มีการไปขอร้องให้มาถ่ายด้วยกัน
คือฝ่ายหญิงก็ไม่ได้กลัวผีอยู่แล้วนะครับ โดยก่อนหน้านี้เขาเองไปติดต่อนางแบบหลายคนอืม แต่ฉัน
ไม่มีใครยอมมาถ่ายกับเขาเลย ซึ่งสุดท้ายก็ได้เพื่อนเรียนเนี่ยที่ยอมมาถ่ายให้ นะครับ ใครจะถ่ายล่ะ
แต่ตอนแรกเนี่ยก็ เขาก็กลัวกลัวเหมือนกันซึ่งหลังจากที่ถ่ายภาพไปแล้วตนเองก็ไม่ได้ไปทำบุญอะไรให้เป็นพิเศษด้วยนะ
ทำบุญตามปกติอยู่แล้ว คือโดยภาพทั้งหมดก็คืองานที่ตนเองชื่นชอบ
ก่อนหน้านี้เคยถ่ายภาพแนวนี้ออกมาแล้วเหมือนกันหลายชุดเหมือนกัน
บอกว่าเป็นคุณลุงเจ้าหน้าที่ป่าช้ามาอำนวยความสะดวก

แต่หลังจากนั้นคุณลุงเสียแล้วค่ะ

เอาฟังนี่ฟังดิเอามานนมา มานน
ผมอยากจะสื่อสารให้กับคนทั่วไปรู้ว่าความตายเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก
แต่ว่าคนจะมองว่าความตายเป็นเรื่องไกลตัวแล้วก็เขาก็จะประมาทในการใช้ชีวิต
เราถ่ายภาพนี้เราเซตนี้เรากลัวไหมครับมีความรู้สึกกลัวอะไรไหม
ผมไม่กลัวอะไรเลยฮะแต่ว่าทีมงานทุกคนกลัวผีหมดเลยครับ
ภาพที่ว่ามันมีคล้ายเงาสะท้อนส่วนตัวของของน้องคิดว่าเป็นวิญญาณหรือว่าเป็นคนนะครับ
ผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีถ้าผมไม่ได้พิสูจน์หลายรอบอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็จะมองว่าเป็นคนอาจจะเป็นสับปะเลอหรือว่าเป็นชาวบ้านที่มาดูเราอะไรอย่างนี้ฮะ

คือเนี่ยเขาบอกว่ามีมีเนี่ยเนี่ยคือคือคือคือมีคนที่ส่งมาหาผมเหมือนกันนะในในไลน์

บอกว่าเขาเป็นเจ้าอาวาส คือเขาบอกมีการนำเสนอข่าวเป็นเจ้าอาวาส อืม
แต่เมื่อกี้เอาดูภาพนั้นอีกทีดิน้ำเอามาดูดิขยายภาพใหญ่ๆมาดิ
ไหนเจ้าอาวาสแต่งตัวอย่างนี้ได้ไงเจ้าอาวาสก็ต้องเป็น
ไม่เจ้าอาวาสไม่เจ้าไม่เจ้าเธอคิ้วคิ้วเห็นคิ้วด้วย
วอนที่ใส่มันจะเลยดูเป็นมืดดำอะ

จะดูเป็นเจ้าอาวาสได้ไหมเรามองให้เป็นพระได้ไหม

เป็นงานแต่งจริงนะฮะเขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะ เก็บไว้เป็นเป็นพอร์ตของเขา
อืมเขาเป็นคนชื่นชอบ เขียด เก่งแต่เป็นคนที่ create เก่งนะ แต่ กับมงกับเมนหนูต้องไปขอขมาลาโทษนะ
จริงจริงไปทำอะไรอย่างเงี้มันมีจริงจริง ไม่เอาหนุ่ม มดดำไปถ่ายสิ
เธอทำก่อนสิ เออแล้วก่อนที่จะให้คนอื่นทำเธอทำก่อนเนาะ ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา บอกให้นะ มดดำเนี่ย หนุ่มหนุ่มหนุ่มไม่ต้องกลัวหรอก
เมื่อก่อนคิดมดดำเป็นคนที่ไม่กลัวผีนะ ล่าสุดนะสิ่งที่ผมเห็นเขาอะ แล้ว
ผมบอกเลยเขาเป็นคนกลัวผีจริงจริง ตอนแรกพี่ไม่เคยคิดว่ามดดำกลัวผีนะ ทำไม
ทำไม ล่าสุดตอนไปงานศพหมอเสงอะ เมนตั้งอยู่อย่างเนี้ย
แล้วจริงต้องเดินผ่านเมนอย่างนี้ใช่ไหมต้องเดินผ่านเมน
แล้วก็ไปที่งานเข้าไปที่ที่ที่ที่ตัวของอาคารของที่หมอเสง ไม่ผ่านอะ
ถึงเมนปุ๊บนางเลี้ยวแล้วก็ไปอ้อมไกลมากเลยแล้วถึงไป
เพราะอะไรอะไม่ไม่จำเป็นพี่ไม่ผ่านหมายถึงว่าไม่เดินเฉียดไปข้างข้างเมนเลย
ไม่เอาอะก็ สัมภาษณ์ ไม่ เอาอะ รถจอดหน้าเมนไม่เข้าข้างเมนไม่อะไรไ ป ไกลเลยไม่ งงเพราะ
ฉันยังไม่ยอมเลยยอมเดินดีกว่า จะยอมแค่อย่างเดียว คือ คือ
นอนอยู่บนเมนใช่ไหม โต๊ะหนุ่มรอมึงไปก่อนกูเผาให้ก่อน
ก็ไม่รู้เห็นบอกเออไม่กล้าเดินเข้าเมนไม่กล้าเดินผ่าน
ไม่กล้าเดินข้างเมนผมก็คิดอ๋อเขากล้านอนบนเมน
เดียว ลองไปก่อนจะไปเผาให้หนุ่ม อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ นะ สองคนดู ขั้นอ้อมเลยเหรอ เพราะสัมภาษณ์
ก็ที่แบบเป็นเอาอะไรวะเป็น ประตูประตูประตู ประตูปิดฝาเมน อะไรวะเธอ
เวลาเอาแบบเข้าไปในศพเอาไปเผาใช่ไหม

แล้วก็คนก็เหมือนแบบเอาไปขายของเก่าอะ

อู้เมหมู่บ้านนั้นแทบจะอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย

ก็เลยสัมภาษณ์เองแล้วก็หลอนเอง

หนุ่มหนุ่มแต่วันแรกที่ฉันรู้จักเธอ

เอาจริงนะสมัยก่อนตอนแบบวัยรุ่นสมัยจริงวัยรุ่นจริงอะนะ
แล้วเวลาพี่ไปพี่เจอไหมเวลาไปทำรายการไปอะไรอย่างนี้

ก็วิ่งเออแต่ว่ามันก็โอ้โหมันเจอหลายอย่างอะหลายครั้งอะ

พี่หนุ่มเล่าให้ฟังที่ว่าน่ากลัวมากอะ
ที่อะไรนะที่ อุทยานแห่งชาติที่มันมีตะปุ่มตะป่ำอะเสียงเสียง

ที่พี่หนุ่มไปถ่ายรายการแล้วมันมีที่ที่มันเป็นอุทยานแห่งชาติที่มันมีที่เลย
ที่มันเป็นตะปุ่มตะป่ำอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นไปที่ ภูหินร่องกล้า

โอ้โหดึกนี่ไม่ต้องพูดถึง

เขาบอกว่าเวลาที่ดวงไม่ดีเขาให้ไปทำบุญที่ไหนรู้ป่ะ
โรงพยาบาลตำรวจที่แบบว่าเขาจะมีศพในแต่ละวัน
แต่ละวันที่เราตายจากอุบัติเหตุแล้วไม่มีคนมารับศพ

ครั้งหนึ่งครั้งที่ฉันกลัวที่ฉันไม่กล้ามองเมนเพราะอะไรรู้ป่ะ

ให้ไปที่โรงพยาบาลตำรวจเขาจะมีศพมาทุกวัน

ต้องไม่มีโรงศพจริงไม่มีเงินกลับเอาศพเข้าบ้านจริงอะไร

มีวันหนึ่งขับรถไปตามขึ้นรถสองคนคนขับรถก็ไม่อยู่

ไฟกระพริบเฉยเลยอะ อะไรยังไงแล้วยังไง พี่ไปที่นี่ ไปที่นี่โรงพยาบาลตำรวจนี่แหละ
ใครบอกว่าวิญญาณไม่รับรู้ผีตายโหงไม่รับรู้หมดจริงขึ้นรถอะจนฉันบอกลงไปเถอะ
ลงไปเถอะ เหมือนในหนังห้าแพร่งถามไอ้ปาล์มสิ พี่บอกเขาว่าให้ลง นั่นนั่นคือพี่ไปทำบุญให้เขา
ก็ไปซื้อโรงศพให้อย่างเงี้ย ก็ขึ้นอะ จนบอกลงไปอย่างเงี้ย รู้สึกเลยหนุ่ม แล้วขึ้นรถมาด้วย
คือกลิ่นอะปกติจะฉีดน้ำหอมทั้งวันนึกออกปะล่ะ

คือถ้ากรอกได้คงกรอกไปแล้วน้ำหอม

คือเหมือนในหนังห้าแพ่งอะไรอย่างเงี้ย

กลางวันแสกด้วยโรงพยาบาลตำรวจนี่แหละ

จริงสดร้อนเลยโรงพยาบาลตำรวจ

เราบอกแล้วไงถ้าเราทำตัวดีก็เตรียมดอกไม้จันทร์ไว้เยอะ
แต่ถ้าสมมุติเราไม่มีอะไรกันเดี๋ยวเราก็เตรียมกันไว้สองสามอัน
แล้วเธอเผากันเองนึกออกไหมเราไม่ต้องคิดเยอะ
ถ้าเรากำมหิตผิดมนุษย์เราเตรียมไว้สามสี่อันเธอ
เราเผากันเองแค่นี้แหละเนาะ

อันนี้ลืมเบรกเลยนะเนี่ย เออเดี๋ยวกลับมา เบรกเลย
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน
โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ

เสือเศรษฐการแล้วก็กวางกรวี
ก็ลูกลูกของคุณการเขาเนี่ยกับคุณเสกโลโซ
ได้ร้องขอสารคุ้มครองความปลอดภัยจากการเนี่ย
พร้อมห้ามผู้เป็นแม่เนี่ยเข้าใกล้

ต้องไปตรวจจิตเวชนะฮะล่าสุด
การก็ได้โพสต์ข้อความที่แคปจากหน้าจอเนี่ยเป็นลักษณะบทสนทนาที่มีข้อความคำถาม
จากนี้เรื่องงานจะทำยังไงเสือตอบว่าผมก็ยังไปไม่ได้ครับ
เพราะไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นและผมก็ไม่รู้ด้วยว่าผมไปได้หรือเปล่า
เขาว่าอย่างงั้นนะฮะซึ่งการก็ได้เอาง่ายง่ายคือเอาแคปชั่นอะอืม
ตารางโชว์ทุกงานมีเสือตลอดไม่มีใครตัดออกเลย
อย่าคิดอย่างนั้นนะเสือรู้ไหมว่า
ที่แม่หางานให้มากที่สุดเพื่อเสือเป็นหลักนะครับ
เสือมาเล่นกับโลโซได้เลยนะแปดเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบสองเนี่ยนะครับ
เชียงใหม่พ่อแม่และทีมงานทุกคน
รอการกลับมาของเสือมาทำงานปกติจะได้มีค่ะ
อยู่เฉยไม่ทำงานนี่แปลกนะครับเดี๋ยวจะลำบาก
แม่เป็นห่วงไฟล์ทบินแม่ก็จองแล้วพ่อคงดีใจมาก
พ่อแม่ไม่มีวันทิ้งเสือล้านเปอร์เซ็นต์
เจอกันครับยังไม่สายอนาคตของเราสำคัญที่สุดนะจำไว้
ไปดูกรณีของเคนโดนะฮะก็เป็นในแบบหนุ่มที่
ล่าสุดไปพบว่าเสียชีวิตนะครับอยู่ในแม่น้ำเจ้าพญา
นะครับก็แน่นอนครับว่า
แล้วก็เดี๋ยวจะนำไปบำเพ็ญกุศลต่อนะครับที่วัดที่บ้านเกิด
แต่คราวนี้เขาบอกไม่ได้เจอศพเดียวเจอศพผู้หญิงแต่ตอนนี้รอการพิสูจน์อยู่
เพราะว่าศพผู้หญิงรู้สึกอายุใกล้เคียงกันเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ศพผู้หญิงก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยซ้ำไป

คือแต่ว่าก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นเคนโดเนี่ยนะครับ
ก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยเรียกรถแท็กซี่ นะครับ อืม

นี่ อันนี้คือตอนที่ ชีวิตอ่านี่คือก่อนออกอ่า อันนี้ก่อนจะออก

แล้วก็ผมก็ไปเรียกแท็กซี่อะเนาะ

เนี่ยเรียกแท็กซี่แล้วก็ขึ้นรถแท็กซี่ไป
หลังจากนั้นเนี่ยเขามีการไปสอบถามรถแท็กซี่คันนี้นะฮะ
ปรากฏว่าเขาบอกเคนโดเนี่ยนั่งร้องไห้ไปตลอดทาง อืม
นั่งร้องไห้ไปตลอดทางแล้วก็ให้ไปที่สะพานพระปิ่นเกล้า

เป็นเด็กที่ถ่ายแบบเยอะด้วยนะ

เป็นโมเดลเป็นโมเดลเลย เนี่ยใช่เลยอะ
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เกิดมาเพื่อเป็นในแบบอะ

ตอนแรกผมดูผมคิดเป็นแบบเป็นในแบบต่างประเทศ

เออคิดเป็นคนต่างชาติอะเหมือนกับในแบบเกาหลี

เท่อะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ อืม
รู้สึกว่าผู้จัดการเนี่ยเพิ่งเสียไปป่ะ

พี่เอคิสโมเดลลิ่งเนี่ยก็คือเสียวันเกิดตัวเองเลย

คุณเอที่เป็นผู้จัดการของ แน็ต

อะไรอย่างเงี้ย แล้วมีใครอีกนะ กระทิง

ก็ตอนที่ไปโพลิพลัสตอนที่กระทิงไปเขาก็จะไปด้วย อืม

ใช่ไหม เออ น่าจะนะ แล้วก็มีงานเยอะด้วยนะเยอะมาก
เขาเป็นโมเดลที่ถ่ายแบบเยอะ

แต่หรือแบบช่วงหลังเนี่ยตั้งแต่แบบเรามีโควิด
มาสองปีอาจจะแบบคงไม่เกี่ยวกับเรื่องงานหรอก
บอกว่าต้อนรับปีเสือรายการสามแซ่บคุณพี่ได้เต้นเสือไหมล่ะพี่มีท่าเสืออะไรของ
พี่ไหมพี่หนุ่ม ของพี่ไม่มีเหรอ โอ้ คือแบบปกติเราก็จะไม่ค่อยเห็นแบบพี่แอฟมาออกมาเต้นหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ไม่มี พี่หนุ่มก็เป็นเสืออยู่แล้วไม่ต้องเต้นหรอก
แต่ล่าสุดนี่มีสกิลการเต้นด้วยนะคะเต้นกับน้องปีใหม่
แล้วก็เป็นการเจอกันของน้องมายูกับน้องปีใหม่ด้วยถูกไหมคะในวัยเจ็ดขวบ
ซึ่งก่อนหน้านี้สองสาวเคยเจอกันมาแล้วเมื่อตอนก่อนนู้นสมัยยังเล็กเป็นเบบี
ตั้งแต่เดือนนึงเจอตั้งแต่เดือนนึงแล้วก็เจอกันมาเรื่อยเจอเดือนนึง
ในรายการของโพลิพลัสเนี่ยแหละ ค่ะเนี่ยแล้วก็ออกมาเจอกันทีนี้เนี่ยก็เลยมีภาพของพี่แอฟ เดี๋ยวดูเต้นก่อนดู skill เต้นก่อนว่าเป็นยังไงอะ
คิวเต้นในรายการน้องแอบเห็นแวบ นะ นี่นะ อันนี้เสือนะอันนี้เสือ สวัสดีค่ะเหยื่อเสือกลับมาแล้วค่ะ นี่ค่ะเหยื่อเสือกลับมาแล้วค่ะใช่ไหมพี่แอฟพูดแบบนี้ป่ะ เวอร์การตอนนี้ดังมาก เขาบอกไงนะ นี่ค่ะเหยื่อเสือกลับมาแล้วค่ะ
นี่ค่ะเหยื่อเสือกลับมาแล้วค่ะ อ่า สวัสดีค่ะเหยื่อเสือกลับมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเหยื่อ เสือกลับมาแล้วค่ะ
แล้วคนก็เลยถามว่าเสือเนี่ยน่ากลัวไหมคะอย่างงี้ น่า รักซะมากกว่าเลย เห็นไหมพอพี่แอฟทำก็เลยดูบอกว่าน่า อื ม เออจริง
ดูซอฟต์ไปหมดอะเนอะใช่นางซอฟต์ไปหมดอะ นี่ค่ะเหยื่อเสือกลับเสือกลับมาแล้วค่ะ
นี่อันนี้คิวเต้แอบอยู่ข้างหลังด้วยนะพี่แอฟอะ
คือตอนนี้ที่พี่เห็นเด่นก็คือมีแองจี้เต้นเด่นมากนี่พี่แอฟเข้าเบาๆอยู่ข้างหลังเห็นไหม
แอฟเหมือนแอบเต้นอยู่ข้างหลัง
ในจุ๋มไปเต้นกับเขาด้วยเหรอ นี่ นี่นี่คือมายูมไปเต้นตอนไหนพี่ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเหรอเนี่ยไม่เห็นนี่เห็นคลิปนี้จากที่โบลิพลัสเอามาลง
แล้วก็พี่แอฟเอามาลง ตอนโพลิพัสลงพี่ก็ไม่ได้เห็น
น้องจะบอกพี่ให้เวลาที่พี่ไม่อยู่เนี่ย
ลูกพี่อยู่ข้างหน้าทีมเงินทีมงานเขาจับทำนู่นทำนี่ตลอด
ก็นั่นเลยดิ มีคลิปมีเต้นมีอะไรเต็มเลยอืม
แต่บางทีเราต้องเดินไปขอคุณพ่อก่อน

แต่ล่าสุดเขาไปทำสีผมพี่หนุ่มอนุญาตใช่ไหม

เขาเขาอยากทำสีผม

เขาไม่ได้มาขอมันสิทธิ์ของเขา

สิทธิ์ของหนูหนูโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็
มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย

ด้วยอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันอะเนาะ
มายูเขาจะดูจากเหมือนกับดูใน เห็น

เขาก็รู้สึกว่าเออเขาอยากจะมีผมเป็นสีสีบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยก็แล้วแต่มายู ผมว่ามาเออ อืม

คนนี้แหละ ดีนะไม่ขอทำสีนี้ใช่ไหม

เพลงมาได้เลยนะ สามคน คลิปนี้เขาถามว่าใครสนุกสุด นี่นี่นี่ สายฟ้าพายุเนี่ย เออ ดูดิ ยุเต้นแบบ
จับมือเธอแบบทั้งคืน ให้เธอได้ทุกอย่างสำหรับเธอ

เห็นไหม ติดตามรายการกันได้ อืม พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะได้ลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น

หลายคนไปบอกไปบูลลี่นางว่านางไม่หล่ออะไรอย่างเงี้ยแต่
แต่เขาเป็นคนที่แบบมีความคิดที่ดีมากนะเต้เนี่ยเอาจริง
เป็นนักแสดงแล้วก็พิธีกรชาวไทยที่แจ้งเกิดจากรายการ Five Live Fresh
ตอนนั้นไปไลฟ์รุ่นหนึ่งรุ่นสองเป็นรุ่นเด็กไง

ตั้งแต่สมัยหนูเรียนมหาลัยเลยอะ
ฮะ ใช่สมัยหนูเรียนมหาลัยเลยไฟไลน์

คนชอบมายืนตัวแข็งอยู่ตรงทำเป็นดิสเพย์เนาะ
มหาลัยน้องเรียนอยู่ข้างหลัง

แล้วก็บอกว่าเขาก็เป็นนักแสดงที่มีมากความสามารถ
แต่เตเนี่ยสมัยที่เรียนอยู่ตอนนั้นคณะเศรษฐศาสตร์จุฬานะ

ยังมีดีกรีเป็นถึงไม้หนึ่งจุลากฐากรรุ่นที่ห้าด้วยน้อง

วันนี้ทีมงานก็เลยรวบรวมภาพของเจ้าตัวมาฝากหลังที่
น้องเนี่ยโดนวิภาควิจารณ์แรงเหมือนกันว่าเฮ้ยเป็นดาราทำไมไม่หล่ออะไรอย่างเงี้ย

คลับเขานั่งอยู่ตรงนี้หนึ่งคนเนี่ยเนี่ยน้องคนนี้งานเราก็เป็นแฟนคลับอยู่
ไปดูเรื่องนี้ค่ะเรียกว่าไทยรัฐทีวีจัดเต็มความเฮียนต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
ศักราชด้วยซีรีส์สุดหลอนเลยทีเดียว
ให้แฟนได้ขนหัวลุกกันนะคะลองไปดูภาพ
แน่นไปด้วยคุณภาพแล้วก็นักแสดงคับข้างมาร่วมโชว์ฝีมือกันสุดนะคะ
เรื่องราวสุดลี้ลับชวนหลอนที่เกิด ขึ้นกับ ผู้เช่าในบ้านเก่าหลังหนึ่ง กูถามหน่อยบ้านนี้มีผี ด้วยเหรอวะ
ซึ่งบริเวณชั้นสองของ บ้านมีเสา ตก น้ำมันตั้งตระหง่านอยู่กลางบ้านค่ะ กูว่าบ้านนี้แม่งของ จริงว่ะ
เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในนี้
สัมผัสความสยองได้นะคะทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
เริ่มตอนแรกแปดมกราคมก็คือพรุ่งนี้แล้วนะคะ

แล้วก็แขกที่จะมานั่งในรายการนี้เนี่ยเด็ดทุกคน
เด็ดทุกคนและ เขาไปชาวสวนเหรอ

ไม่ใช่เด็ดอย่างนี้คือเด็ดสรติ

หนึ่งในนั้นมีพี่หนุ่มหลุยหรือยัง

นะฮะแล้วก็เชื่อว่าในทีวีเนี่ยในในไทยรัฐทีวีเนี่ยที่จะที่จะมาออนแอร์
เชื่อว่าน่าจะเด็ดกว่าที่อยู่ในออนไลน์
ติดตามได้พรุ่งนี้วันแรกเหมือนกัน

ค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ